แหมบรรยากาศการเกณฑ์ทหารเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ก็เลยจะพาไปดูบรรยากาศเกณฑ์ทหารปีหก
ลุ้นจับใบดำใบแดงกันหน่อย
ที่จังหวัดนครราชศรีมามีพระลูกวัดจับได้ใบดำดีใจสุดขีด
จีวอนปลิวจีวอนบินบางคนเข่าอ่อนถึงขั้นต้องพยุงกันไปเลยเป็นคน
บางคนล้มพับไปก็มีไปดูบรรยากาศสีสันการเกณฑ์ทหารกันค่ะ
ยัง

เป็นบรรยากาศภายในหอประชุม
มีทั้งสมหวังและผิดหวังอันนี้เป็นเรื่องปกติเลย
คนที่จับได้ใบแดงเข่าซุดเป็นลมล้มพับก็มี
คนที่สมหวังได้ใบดำกระโดดโลดเต้น
โอ้โหอย่างพระสงฆ์รูปเมื่อสักครู่นี้ก็ลืมจีวอนบินกันเลยทีเดียวนะคะ
บางคนก็เป็นลมเนี่ยคุณดูนี่ดูเห็นไหม
ดีใจก็มีเสียใจก็มี
กองเชียร์เองก็เฮกันไปเพราะว่าลุ้นไง
ลุ้นตามไปด้วยพอถึงเวลาจับของตัวเอง
มีการยกมือไหว้ก่อนแล้วล้วงหายแล้วก็ค่อยจับ
นี่คนนี้ดีใจ อันนี้ใบดำแน่นอนท่าทางแบบนี้ใบดำแน่นอนเห็นไหม
แต่คนที่ได้ใบแดงลักษณะมันก็จะแบบ
ยิ้มแห้งหน่อยคนนี้ใบดำแน่นอน
ใบดำอ่าใบดำแน่นอน
ดูได้นะจากอากับกิริยา
ว่าใครได้ใบดำหรือใบแดง
แต่บางคนเขาก็มีเหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาอยากได้ใบแดงเขาได้ใบแดงแล้วเขาดีใจ

ต้องนะคะอย่างที่ดูกันไปนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลต้องเข้ามาปฐมพยาบาลกันจ้าละวันเลยนะ
เพราะว่ามีคนเป็นลมไปหลายต่อหลายคนเหมือนกันนะคะ

ต้องการทหารหรือว่าใบแดงอีกทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสิบสาม คน
ไม่ใช่เป็นลมแค่คนจับ ถูกต้อง คนมาเชียร์

คุณ แล้วบางทีไม่ได้เป็นไปตามนั้นมันก็